เป็นคนเอเชียนะครับทุกอย่างจะเดินหน้าไป
มีความได้เปรียบกลับมาสู่โซนเอเชียบ้าง
อาจจะได้ประโยชน์เช่นการเพิ่มทีมในบอลโลก
เช่นเดียวกันวงการฟุตบอลไทยนะครับลิขสิทธิ์ต่างที่มีการประมูล

โดยประเด็นหลักของการหารือนะครับก็คือความร่วมมือระหว่างสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งดำเนินการเสร็จแล้วที่ศูนย์ฝึกหนองจอก
ซึ่งทางไทยเองนั้นจะขอเริ่มโครงการใหม่ทั้งหมด
นับตั้งแต่สร้างที่ทำการใหม่งบประมาณในการจ้างบุคลากร
สร้างศูนย์ฝึกและส่งเสริมผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพัฒนาในทุกด้านครับ
ใช้ในการดำเนินงานของสมาคมชุดใหม่อย่างเร่งด่วน
เพื่อเขียนแผนพัฒนาร่วมกันทั้งระบบ
เพิ่มเติมซะหน่อยนะครับว่าทำไมโกโปรเจกต์ต้องทำใหม่
เพราะว่าในก่อนยุคก่อนหน้านี้เคยมีการขอไปแล้วนะครับ
ทั้งที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลซึนามิที่ภูเก็ตหรือว่าที่หนองจอก
แต่ว่าสุดท้ายเราไม่ได้มีการปิดงบประมาณให้เขา
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีการปิดงบก่อน

ขณะที่ภาพนี้นะครับก็คือ
เรื่องราวของหนังสือที่ทางสมาคมชุดใหม่นั้น
ส่งไปยังนายวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคม

อดีตเลขาธิการนะครับเพื่อให้ส่งมอบงานตามข้อบังคับของสมาคม
หลังจากที่สภากรรมการชุดเดิมนั้นหมดวาระลงไป
แต่ว่ายังไม่ได้มีการส่งมอบงานให้กับสภากรรมการชุดใหม่

นับตั้งแต่วันที่มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงสภากรรมการชุดใหม่
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

นอกจากนี้พลตำรวจเอกสมยศนะครับ
ได้ส่งหนังสือเตือนครั้งสุดท้ายไปยังสโมสรต่างที่ฟ้องร้องต่อสารปกครอง

ฉะนั้นครับสภากรรมการจะระงับสมาชิกสภาพ
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอล
เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อวงการฟุตบอลไทยครับ
เรื่องราวการเสริมทัพนักเตะไทยลีกกันนะครับ

รองแชมป์ลีกปีที่แล้วนะครับเปิดตัวทิสตองโด
สัญญาถาวรและไม่มีการเปิดเผยค่าตัวแต่อย่างใด
โดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเก้านะครับ
ซึ่งหลังการเปิดตัวทิสตองโดก็ลงฝึกซ้อมทันทีครับ
โดยทิสตองนั้นเป็นผู้เล่นคนที่ห้าต่อจากชนาธิปสงกระสินธนบูลเกษารัตน์
พีรพัฒน์โนชชายาและอดิศักดิ์ไกรสอนที่ย้ายมาจากเทโรศาสนะมาอยู่กับเมืองทองครับ
ต้องบอกว่าเมืองทองปีนี้นักเตะทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันนี้เต็มทีมไปหมดเลยนะ อะ
ภายใต้การคุมทีมของสมชายซับเพิ่ม เปิดตัวสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่สนามฟุตบอลหมู่บ้านธนารม โดยตั้งเป้านะครับ
คว้าแชมป์อย่างน้อยหนึ่งรายการและจบเลขตัวเดียวให้ได้ในศึกไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบหก ที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ